มาดูปัญหาเกี่ยวกับรถโดยสารกันหน่อยนะคะ
แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าใครเคยใช้รถโดยสารเนี่ย
ก็จะเจอสารพัดปัญหาที่แตกต่างกันนะคะ
ล่าสุดเกิดขึ้นอีกแล้วที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
ขับรถอยู่ดีก็จอดรถกลางถนน

ถามว่าแล้วคนที่เป็นผู้โดยสารเขาทำไง

คนที่พยายามพูดว่าไปขับรถมาขับรถ
ไปขับรถมาขับรถก็คือแฟนสาว
ที่โชเฟอร์เขามาทะเลาะต่อว่า

แต่ว่าต้นคลิปอาจจะไม่ได้เห็นนะคะ
ที่สุดแล้วผู้ชายก็คือโชเฟอร์หัวร้อน
บอกแฟนสาวบอกว่าจะไหว้ไหมจะไหว้ไหม

ที่เป็นผู้โดยสารใครจะกล้านั่งต่อ

เพราะว่ากลัวเดี๋ยวจะไปเสี่ยงว่าเกิดอะไรขึ้น
ถ้าเกิดว่าเขาหัวร้อนแล้วเขาขับต่อไปฝืนขับต่อไปเนี่ย
อาจจะหงุดหงิดฉุนเฉียวแล้วไปประสบอุบัติเหตุได้
เรื่องอะไรจะต้องไปฝากชีวิตไว้กับคนแบบนี้นะคะลงซะดีกว่า
จังหวัดขอนแก่นก็บอกว่าทราบเรื่องดังกล่าวแล้ว
ทราบผ่านโซเชียลอะค่ะ น่าละเอียดใจมาก

มีการแชร์คลิปของพฤติกรรมของนายอนุชิตนามศรีอายุ สี่สิบ ปี

เพื่อเรียกตัวนายอนุชิตไปรายงานตัว
พร้อมชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
ทีนี้อนุชิตไปรายงานตัวนะคะไปพร้อมกับแฟนสาวเลยค่ะ

เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นบนถนน

แต่ช่วงที่มีการลุกจากเบาะคนขับนั้น

บนถนนสายขอนแก่นเลยอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น
อนุชิตยอมรับบอกว่าจริงแล้วก็ไม่ควรทำหรอกนะ
พฤติกรรมแบบนี้โดยเฉพาะระหว่างการทำงานด้วย

หลังจากนี้จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมีผลกระทบกับงาน
และความไว้วางใจจากผู้โดยสารด้วย
พร้อมฝากถึงคนขับรถโดยสารด้วยกัน
ขอให้มีสติคำนึงถึงจิตใจและความปลอดภัยของผู้โดยสาร
พร้อมกับ ขอโทษสังคมด้วยนะคะว่า

ค่ะขณะที่แฟนสาวอายุสิบแปดปี

พยายามเรียกให้นายอนุชิตแฟนนุ่มกลับมาขับรถ
คือตัวแฟนเองได้ค่าจ้างเที่ยวละ สองพัน บาท
เป็นเบี้ยเลี้ยงเที่ยวได้เงินเดือนเดือนละสองพันบาท
เบี้ยเลี้ยงเที่ยวละห้าร้อยบาท
ก็คือปฏิบัติงานอยู่ในรถคันเดียวกันนั่นแหละ
ส่วนตัวเองทำหน้าที่เก็บเงินได้ค่าจ้างเดือนละ สามพัน บาท
เลี้ยงวันละห้าร้อยบาท
วันเกิดเหตุทราบว่าแฟนจะให้เพื่อนยืมเงิน
ก็เลยทักท้วงว่าไม่อยากจะให้ยืมเดี๋ยวเขาไม่คืน

เพราะยืมหลายครั้งแล้วก็ไม่คืนกลัวครั้งนี้เดี๋ยวจะไม่คืนอีก
ตัวเองก็มีภาระที่ต้องใช้จ่ายในครอบครัวนะคะ
ก็เลยเกิดปากเสียงกันทะเลาะกันอย่างที่ปรากฏในคลิป
หลังจากที่มีคลิปเผยแพร่ออกไป

ก็ถูกสั่งพักงานทั้งสองคนเลยเป็นระยะเวลาสิบห้าวัน
ถามว่าเสียใจไหมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอกเสียใจนะที่ตัวเองไม่มีสติ
นับจากนี้ไปจะไม่ให้เกิดขึ้นอีก

และขอโทษผู้โดยสารทุกคนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
แล้วนี่เห็นไหมบนโต๊ะเนี่ยตรวจอะไรคะ

ไปดูว่ามีเรื่องของยาเสพติดหรือเปล่า
ที่สุดแล้วก็ไม่พบสารเสพติดในร่างกายของนายอนุชิตนะคะ
เขาก็เลยมีการเปรียบเทียบปรับตามกฎหมาย
ว่าด้วยการขนส่งทางบกในความผิดสองข้อหา
ก็คือแสดงกริยาส่งเสียงดังด้วยประการใด
โดยไม่สมควรปรับ ห้าพัน บาท
และขับรถโดยประมาทหน้าหวาดเสียว
อันเกิดอันตรายแก่บุคคลอื่นแล้วก็ทรัพย์สินนะคะ
ก็เป็นเรื่องของสติแล้วก็อารมณ์ล้วนนะ
จริงแล้วก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ